กับเรื่องของไบท์อุ่นไอรักนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงออกแบบเสื้อพระราชทาน
ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมใบ้อุ่นไอรัก
พร้อมกับพระราชทานภาพวาดฝีพระหัส
ครอบครัวสุขสรรค์พิมพ์ลงบนด้านหลังเสื้อด้วยนะครับ

ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์

เป็นประธานในงานแถลงข่าวการจัดงานกิจกรรมไบท์อุ่นไอรัก

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
สายน้ำแห่งรัฐนโกศิลป์ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้า
ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระลานพระราชวังดุสิต
ซึ่งเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมบายอุ่นไอรักทุกคน
จะได้รับเสื้อพระราชทานที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พร้อมกับพระราชทานภาพวาดฝีพระหัสครอบครัวสุขสรรค์พิมพ์ลงบนด้านหลังเสื้อ
ปั่นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะได้รับเสื้อพระราชทานพร้อมกันในวันที่หนึ่งถึงสองธันวาคมนี้
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นที่สนามสุพัชราศัยนะครับ
ส่วนรายละเอียดของเส้นทางกิจกรรมใบ้อุ่นไอรักนั้น
แบ่งระยะทางของการปั่นไกลที่สุด
ก็คือเส้นทางพระราณพระราชวังดุสิต
สวนสุขภาพลัดโพที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
รวมระยะทางไปกลับก็ สามสิบเก้า กิโลเมตรด้วยกัน
เส้นทางนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงจักรยาน
นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นผ่านสายน้ำและคูครองสำคัญ ยี่สิบเก้า แห่ง
ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการบริหารจัดการน้ำครองรัฐโพ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิษ
ขณะที่เส้นทางระยะกลางระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร
มีให้เลือกถึงหกเส้นทางด้วยกันนะครับ
หากนักปั่นจักรยานท่านใดคิดว่ากำลังขาเนี่ย
ซึ่งก็มีให้เลือกสองเส้นทางด้วยกันนะครับ

จุดทั้งเสาชิงช้าสวนสรานลมท่าราชวรดิตแล้วก็พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
รวมระยะทางทั้งหมดไปกลับนั้นก็ สี่จุดสอง กิโลเมตรด้วยกันนะครับ
กิจกรรมนี้มีคนร่วมลงทะเบียนโอ้โหเป็นหมื่นคนตอนนี้ร่วมแสนเข้าไปแล้วนะ